เรื่องของคดีนะคะพูดถึงเรื่องของเมื่อวานก่อน
ที่คุณแม่ประกาศบนเวทีในงานไว้อะไร
ที่บอกว่าจะขออายัดศพคุณตังโมไว้ก่อน
เป็นหนึ่งในความคิดเห็นที่หลายคนที่ไปร่วมงานถึง

ที่อยากจะเรียกร้องให้มีการชนะสูตรศพของคุณตังโมอีกครั้ง
กลุ่มคนรักคุณตังโม

ไปที่สพเมืองนนทบุรี

บอกว่าให้นำศพของคุณแตงโมผ่าชนะสูตรอีกครั้ง
เพราะบรรดาแฟนคลับเองก็ยังคงคาใจ
ต่อการจากไปของคุณตังโม

ชื่อว่าหาความเป็นธรรมให้กับแตงโมนิดา

แสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ด้านหน้าโรงพักษพเมือง
เมื่อวานี้เรียกร้องให้ตำรวจทำคดีแบบตรงไปตรงมา

ติดตามคดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มองว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลย
เรียกร้องให้ผ่าศพชนะสูตรอีกครั้งเพื่อความโปร่งใส และอยากจะเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
นอกจากนี้บอกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณนิดาต่อเนื่อง
ตอนนี้คนในกลุ่มที่เห็นมาสิบคนเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้มีหนึ่งหมื่นห้าพันคนค่ะ
แต่ที่มานี่คือเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนมาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ส่วนแฟนคลับอีกรายบอกว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องให้มากกว่านี้เพื่อให้มีการชันสูตรศพอีกครั้ง
นอกจากนี้นะคะขอให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเข้าร่วมตรวจสอบด้วย
คล้ายข้อเรียกร้องจากคุณแม่เหมือนกันนะ ก็ให้เป็นคดีพิเศษไปเลยดีไหม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มแฟนคลับเนี่ยนะคะ กลุ่มเรารักแตงโมนะคะ
เขาก็ฝากขอบคุณล่ะไปถึงกลุ่มเรารักแตงโมที่ได้ออกไปที่สภ.นนทบุรีเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกขอบคุณว่าที่มาได้ทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม
เพื่อนสนิทดาราสาวแตงโมเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแตงโมว่า
ขอบคุณขอบคุณประชาชนทุกคนเลยนะคะ
ที่ออกมาทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม

หรืออาจไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าที่ควร
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มองว่ากลุ่มบุคคลเหล่านั้นหิวแสง
แค่มองว่าเขามาช่วยเหลือมาทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมนะคะ
ส่วนที่มีเพจดังโพสต์ข้อความว่า
แตงโมได้ทำประกันชีวิตแตงโมฉบับหนึ่ง
เรื่องนี้จริงเท็จประการใด
แอนนากับพี่โปบอกว่าเป็นเรื่องจริง

แต่ก็ไม่ได้บอกใครเพราะว่าอยากให้คุณแม่พนิดาเนี่ยเป็นคนติดต่อเองนะคะ
ก็เลยไปบอกแม่ก่อนก่อนที่เราจะมาบอกทุกคนนะฮะคือประกา
ก็เหมือนแบบรับทราบรับทราบแล้วก็ส่งส่งเรื่องราวของเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยเพราะคุณแม่จะต้องไปติดต่อเองเพราะว่าทางเราทั้งหมดอะค่ะไม่สามารถจะไปเซ็นรับทราบหรืออะไรแทนได้ดังนั้นนะคุณแม่จะ ต้องเป็นคนติดต่อทั้งหมดเพราะว่าผลประโยชน์สุดท้ายต้องอยู่ที่ทางย่าไม่ใช่พวกเราเลย อ๋อ โอเคใช่

อีกเรื่องหนึ่งคือมีการถามถึงกรณีที่ที่คุณกระติกได้ไปร่วมงานที่วันแรก
ที่มีการจัดพิธีไว้อะไรเนี่ยนะคะแล้วก็มีการเขียนการ์ดถึงคุณแตงโม
ทางแก๊งเพื่อนสนิทของแตงโมก็บอกว่าจากนี้ไปจะไม่ขอพูดถึงกระติกแล้ว
สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่บนเรือรู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อะไรเนี่ยเกิดขึ้นจริงมันก็คือความจริงถ้ามันไม่ใช่ความจริง
มันก็จะเจ็บอยู่ในใจอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ขอพูดอะไรอีกแล้วนะคะ
ส่วนการ์ดข้อความอาลัยจากกระติกที่เขียนถึงแตงโมนั้นเรื่องนี้คุณแอนนาบอกว่า
การกระทำมันสำคัญกว่าข้อความที่เขาเขียน ดังนั้นคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขียนมา
โมคือครอบครัวโมคือความรักต้องทำให้เห็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยยังรอดูอยู่นะคะ
นี่การ์ดที่คุณกระติกเนี่ยเขียนใส่ในช่อดอกไม้แล้วก็ไปวางที่หน้ารูปของคุณแตงโมในงาน ก็แชร์เยอะนะฮะหนึ่งท่าน
คุณแตงโมและคุณกระติกแต่คุณต้นบอกว่าขอได้ไหมสังคมอย่าเพิ่งตัดสินเขาได้ไหม
อย่าเพิ่งประนามเขาได้ไหมเพราะเขารู้จักสองคนนี้มาเขาเห็นความผูกพันของสองคนนี้
แล้วคิดว่ากระติกไม่น่าจะทำร้ายแตงโมได้ทำไมคุณต้นถึงพูดแบบนั้น
นะคุณต้นตรการเนี่ยนะฮะก็เป็นนักแสดงเป็นส่วนหนึ่งของทีมจัดงานไว้อะไรให้กับคุณแตงโมก็บอกว่า
รู้จักกับแตงโมกับกระติกเนี่ยนะฮะฐานะเป็นสมาชิกของคริสตจักรแห่งความสุข
เห็นว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนรักกันผูกพันกันมากเป็นเพื่อนรักทุ่มเทให้กันมาก
ดังนั้นไม่เชื่อเลยว่าจะมีเหตุผลอะไรทำให้กระติกทำร้ายเพื่อนรักของตนเองได้
แล้วขอได้ไหมว่าสังคมอย่าเพิ่งประนามเขา
คุณต้นยังบอกว่าตอนนี้สังคมพุ่งโจมตีไปที่กระติก
อยากจะบอกทุกคนนะครับว่ากระติกก็เสียใจไม่ต่างจากทุกคน
แต่เนื่องจากว่าอะไรทำไมทีท่าของกระติกเป็นแบบนั้น
คุณต้นบอกว่ากระติกเขาเป็นคนแกร่งนะ
ที่ผ่านมาเขาก็เจอมรสุมอะไรในชีวิตมาเยอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้ว่าเขาควรจะร้องไห้
หรือแสดงอ่อนแอกับใคร

ผมย้ำนะว่านี่เป็นสิ่งที่คุณต้นพูดนะคุณผู้ชมครับ
คุณต้นบอกว่านั่นเป็นเรื่องมารยาททางสังคมที่หลายคนคิดว่าการกระทำแบบนั้นมันจำเป็น
แต่ทุกคนกลับลืมไปหรือว่ากำลังลืมไปหรือเปล่าว่าถ้าเป็นตัวคุณเองคุณจะทำอย่างไร
คุณต้นยังบอกต่อว่าตอนนี้เองก็รู้สึกเหนื่อยกับท้อใจเหมือนกัน
เพราะว่าคนในโซเชียลเนี่ยเหมือนเขาใช้คำว่ากำลังตีกินทำร้ายคนคนหนึ่งไปแล้ว
ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริงว่ามีอะไรเกิดขึ้น
แต่ย้ำแบบนี้ว่าคุณต้นพูดออกมาเนี่ยต่างจากกลุ่มเพื่อนเมื่อกี้เลยเนอะ
เพราะกลุ่มเพื่อนเองก็บอกว่าทุกคนบนเรือรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่คุณต้นบอกว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้ความจริงก็อย่าเพิ่งมโนกันไป
อย่าเพิ่งไปกล่าวหาจึงอยากฝากว่าสังคมอย่าเพิ่งตัดสินใคร
เดี๋ยวให้ตำรวจเขาทำไปตามกระบวนการให้เสร็จสิ้นก่อน
ซึ่งถ้าผิดจริงเดี๋ยวคุณต้นเองนี่แหละจะพากติกไปส่งถึงตารางเองเลย

เสียใจกับปฏิกิริยาของสังคมที่ มุ่งเน้นไปสิ่งที่เรายังไม่ได้รับความจริง หรือข้อเท็จจริง
คือผมเป็นคริสเตียนมาเนี่ยผมบอกว่าจริงก็คือจริงใช่ก็คือใช่
ถ้าไม่ก็คือไม่สิ่งที่เรายังไม่เห็น ขอให้คนทำหน้าที่ขอให้บ้านเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาทำตามหน้าที่ของเขาให้กระจ่างก่อน
แล้วตอนนั้นเราค่อยมาต่อว่าค่อยมาถากถางหรือจะทำอะไรก็ตามทำเถอะ
ถ้าเขาทำผิดเนี่ยผมจะเป็นคนเดินพาไปส่งเขาถึงตารางเลยถึงโรงพักเลย

สิ้นเสียงสัมภาษณ์นี้แฮชแท็กต้นตรการขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที
แล้วล่าสุดแฮชแท็กต้นตรการอยู่อันดับที่สอง
รองจากแฮสแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม
เพราะอะไรโอ้โหชาวเน็ตไม่เห็นด้วยสิครับดราม่าทันทีสิครับ
เพราะว่ามันก็ต้องยอมรับว่ามันสวนทางกับอารมณ์และความรู้สึกของของคนในสังคมแล้วก็ชาวเน็ตเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนเองเหมือนกัน
อย่างผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาบอกว่า
อ้าวแล้วคนปกติที่ไหนล่ะเพื่อนจมน้ำจะทิ้งเพื่อนแบบนั้นน่ะ
อันนี้มันก็ส่วนทางกับสิ่งที่คุณต้นพูดต้องขออภัยทั้งหมดแบบนี้เพราะว่าชาวเน็ตเขารู้สึกอย่างนั้น
บางคนก็บอกว่าคุณพูดอย่างนี้คุณคิดดีแล้วใช่ไหม
เพราะมันก็ความจริงเราก็เห็นกันอยู่ว่าพฤติกรรมมันออกมาอย่างไรหลังจากที่คุณแตงโมตกน้ำไป
บางท่านก็บอกว่าจริงอยู่ที่นางหมายถึงว่าคุณกติกนะฮะไม่ใช่ฆาตกรหรืออะไรก็ตามที
แต่ แต่ว่าคือเขาทิ้งเพื่อนไง เขาทิ้งเพื่อนไง นะฮะ คือแล้วก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆไม่ได้ รอจนกว่าจะเจอแต่ว่ากลับบ้านไง อืม ค่ะ
แล้วก็แก๊งเพื่อนต่างก็ไปเจอกันที่อื่นอันนี้มันคือความเป็นเพื่อนความเป็นมนุษย์ล้วนที่คุณบอกว่าเขาสนิทกันมายี่สิบปี
แต่ว่าการแสดงออกความเป็นห่วงบรรยายมันมันช่างต่างจากสิ่งที่เราได้เห็นจากข่าวไปอันนี้คนในเน็ตนะคุณผู้ชม
ในทวิตเตอร์เขาแสดงความเห็นแบบนี้ซึ่งตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ยังยังเป็น top trend อยู่เลย ค่ะ
เรื่องราวคุณแตงโมแล้วก็แฮชแท็กต้นตรการยังอยู่อันดับที่สองอยู่เลยนะครับ